เป็นที่พึ่งของแกน่ะนี่ นะครับทันทีที่ผู้สื่อข่าวทราบเรื่องนะครับก็ไปหาลุงหนูนะครับอายุหกสิบห้าปีชาวบ้านใน
พื้นที่ตะบนชากบกอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยอง ไปถามเรื่องราวสิลุงหนู
ลูกหนูไปแจ้งตำรวจว่าถูกผีหลอกจริงไหม
ลุงหนูบอกจริงทั้งหมดเป็นเรื่องจริง
ลุงถูกผีป่วนมานานแล้วนะเธอ
เชื่อว่าน่าจะมีคนทำของใส่บ้านลุงนี่แหละนะครับ
แล้วผีมาหลอกมาหลอนนะครับ
ยิ่งระยะหลังเนี่ยนะครับผีหลอกหนักขึ้นทุกวัน
ลุงอยู่บ้านไม่ได้แล้วไปขอนอนวัดนู่นวัดชากกอไผ่
นอนมาสี่คืนแล้วไม่รู้ว่าจะจัดการยังไงกับชีวิตแล้ว
ตัดสินใจเลยนอนวัดกันแล้วไปฟ้องตำรวจ
ไปฟ้องตำรวจถึงโรงพักเลยบอกมาจับผีให้หน่อย
ก็ได้แต่เล่าให้ตำรวจฟังถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้น
ลุงหนูพาทีมข่าวบอกมามามาไม่เชื่อใช่ไหมมามานี่มานี่มานี่
มาสำรวจจุดต่างของบ้านชี้ให้ดูว่าจุดไหนบ้างนี่

อย่างนี้เลยนะ อ๋อครับเออ มันมันไม่มันไม่ไปมันสู้ โอ้มันสู้ด้วยลุงบอกมันสู้ด้วย เออทีมข่าวไปสอบถามครับ พระที่วัดชะกอไผ่ ก็บอกว่าเออ ลุงหนูแกมานอนที่วัดจริง ๆ นะ เหตุผลเดียว กระทืบไปมันสู้นะ
แหละคือโดนผีป่วนจากที่บ้านมานะครับแล้วไหนๆก็ไปนอนวัดแล้วเพื่อความปลอดภัยใช่ไหมคุณผู้ชมฮะ ลุงหนูบอกว่าขอนอนหน้าพระประธานองค์ใหญ่นี่แหละ ครับ
อยู่กับพระอุ่นใจดีนะครับ
ยายบังออนอายุเจ็ดสิบสี่ปีเป็นชาวบ้านแถวนั้น
เล่าบอกว่าก่อนหน้านี้ลุงหนูก็ปกติดีนะนะ
ออกไปพบปะทำกิจกรรมกับชาวบ้านแล้วก็รับจ้างทั่วไป
แต่เดือนเมษายนที่ผ่านมาเนี่ยลุงหนูนี่คุณผู้ชม

ลุงหนูไปตัดกอไผ่เก่าแก่ของหมู่บ้าน
คือกอไผ่นี้นะครับมีมาตั้งรุ่นสู่รุ่น
รุ่นพ่อรุ่นแม่เขาบอกเป็นร้อยปีอายุ
ตั้งแต่นั้นมาเกิดเรื่องไม่ดีโดนอะไรเข้าหรือเปล่า
ลุงหนูชาวบ้านบอกขณะที่ภรรยาของลุงหนู
ซึ่งอยู่บ้านเดียวกันเล่าบอกว่าที่ผ่านมา
ไม่เคยเห็นนะไอ้ผีแบบที่ลุงหนูเล่าเนี่ย
หนูเธอร้องยังไงบอกฉันสิ
เมียบอกนะบอกฉันหน่อยฉันจะได้ช่วยได้
ลุงหนูบอกว่าร้อนเหมือนคนทำของใส่น่ะ อืม
อ่าตั้งแต่ไปตัดไอ้กอไผ่เก่าแก่มานั่นแหละ

คุณผู้ชมใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ